มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรี

ทำทีเป็นเดินวนไปวนมาอ้อมหลัง
กินข้าวกันอยู่อ้อมไปอ้อมมาคว้ากระเป๋าเขาแล้ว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

จอดรออยู่หลบหนีไปตำรวจไปตรวจสอบก็พบแต่ญาติผู้เสียหายนี่แหละค่ะ
ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ส่วนผู้เสียหายก็คือนางสิโรรัตน์สุขศรี
มีอาชีพรับซื้อของเก่านะคะคือพยายามจะวิ่งไล่ตามแล้วนะ
พยายามจะหารถไล่ตามคนร้ายด้วยแต่แบบตามไม่ทันจริงคุณผู้ชม
นางสุพิษสุขศรีญาติผู้เสียหายบอกว่าในกระเป๋ามีของมีค่าหลายอย่างนะคะ
เงินสดพันกว่าบาทเอกสารสำคัญหลายรายการเลย
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะขี่วนมาดูลาดเหลาก่อน
แล้วก็ปล่อยเพื่อนลงไปก่อเหตุอีกคนนึงก็รอพาหลบหนี
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะนำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
เป็นแนวทางในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป